วานนี้ ลูกของ คุณครูที่เกษียณแล้วเนี่ย

บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยมีเงินเก็บเยอะแยะไปหมดนะ

ไปเชื่อสำนักทรงแห่งหนึ่ง

เป็นผู้หญิงแต่เรียกตัวเองว่าปู่เป็นร่างทรง

คือเมื่อคืนนี้พ่อกับแม่เราได้คุยด้วยนะฮะ
คุณพ่อบอกว่าโอ้โหไม่ได้ไปถูกหลอกอะไรเลย

ส่วนนี้คือภาพที่หลังจากเป็นข่าวไปเมื่อวานนี้
หญิงที่เป็นเจ้าสำนักทรงที่มหาสรคาม

ที่คอยมารับส่งพ่อกับแม่ของผู้ที่ร้อง

ไปลงบันทึกประจำวันที่สพโกสุมพิสัยมหาสารคาม
เพื่อจะให้ยืนยันว่าเงินที่สองคนนี้
เอามาให้กับเจ้าเหตุทรงเนี่ย

มาเจอกับลูกเขาพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ คุยกัน เอานั่นนั่นนั่นเห็นไหม ใช่ค่ะ คุยกัน เดี๋ยวผมจัดการเอง เอาโทรศัพท์มาฉันจะ ดูผู้ไก่ครับเดี๋ยวพี่คุยด้วย ครับ

นี้ครับตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลเจอแน่มันเจอแน่ครับ

คือลูกเขาเป็นห่วงพ่อกับแม่ฮะ
บอกอยากให้ตรวจสอบตีแผ่เรื่องนี้หน่อย
แล้วก็บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ย

ไม่มีทางที่จะเอาเงินไปใช้หนี้ใครจริง
แล้วก็มีหลักฐานไทม์ไลน์การสลงสลิปอะไรต่างนานา

เอาฟังลูกชายหน่อยนะฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราอีกครั้งนะครับ
พฤติกรรมพวกนี้นะจะทำงานกันเป็นทีม
จะมีคนแบบมารับมาส่งพ่อแม่พี่
แล้วก็คอยคิดพูดคิดอะไร
คือแบบว่าเป่าตลอดเวลาเป่าหู
ให้ให้พูดแบบนี้นะให้ทำแบบนี้นะให้ทำตามเขา
โดยที่แกปกติแกจะไม่เป็นอย่างนี้

น่าจะเพราะว่าดูพฤติกรรมแล้วคล้าย
แกแบบรู้ตัวเองนะแต่ไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้
หรือแบบเหมือนทำอะไรไม่เป็นตัวของตัวเอง

ทุกคนเพื่อนบ้านอย่างนี้เขาก็รู้แต่ไม่มีใครกล้าพูด
ปกติจะเป็นคน ยิ้มแย้มแจ่มใส
แต่ทุกวันนี้ปิดตัวปิดแต่อยู่ในบ้าน
แม้แต่ลูกเข้าไปหาก็ยังไม่ได้เลยจะเข้าบ้านไม่ได้เลย

ใช่ปากเนี่ยเหมือนอมลูกอม เหมือน เหมือนมีอะไรอยู่ในปากนั่นแหละ ที่ว่า

ผิดปกติจนจนเสียใจมากที่สุดคือ
ให้เอา โกรธที่เป็นกระดูก กระดูกของปู่ย่าตายายตาทวด
เขาบอกว่า คือเขาบอกว่าปู่บอกว่าสกปรกให้เอาไปทิ้ง
ซึ่งมันมันผิดจากพฤติกรรมพ่อแม่เราที่แบบว่า
แต่ก่อนแกห่วงที่สุดก็คือกระดูกปู่ย่าตาทวดนี่แหละค่ะ
เอามาบูชาขึ้นหิ้งไว้อย่างดีแต่เขาบอกว่าให้เอาไปทิ้ง

เราตามไปวันนั้นได้มาสองโกรธสุดท้ายค่ะ
มีอยู่ประมาณน่าจะห้าโกรธมั้งคะ
แต่ได้ได้กลับมาบ้านแค่สองโกรธ
ก็เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งข้อมูลก็ยังไม่ตรงกัน
ทางคดีความเนี่ยนะครับสพโกสุมพิสัยบอกว่า
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะครับ
แล้วก็จะเรียกกลุ่มบุคคลที่ทางฝั่งลูกของครู
ทั้งสองท่านบอกว่าไปถูกหลอกเนี่ยมาสอบปากคำนะ
หลักฐานจะถึงเรื่องการช่อกงไม่ช่อกงอย่างไร
เดี๋ยวก็จะขยายผลแล้วก็ไล่สอบสวนให้ต่อไป
ค่ะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะคะ